บางคนบอกว่ารอให้หนาวก่อนแล้วค่อยเที่ยวโอ้ยปีนี้ใช้ไม่ได้ค่ะอย่าไปรอนะคะไปเที่ยวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแต่เช้าเลยนะคะ ที่ทุ่งทานตะวันจังหวัดจังหวัดลพบุรี
ที่นี่ควรเที่ยวทุกปีเพราะสวยทุกปี
และจะบอกว่าปีนี้ไม่ต้องรอลมหนาวนะคะ
มาได้มาก่อนเพราะช่วงนี้ยังคงมีฝนแทรกเข้ามา
แต่เดี๋ยวจะบอกว่าช่วงไหนที่เหมาะแก่การมาเที่ยวค่ะ
พูดถึงเรื่องของลมหนาวเขายังมาไม่ถึงพื้นที่ภาคกลาง
เขาเกาะได้แค่พื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นค่ะมีฝน
สำหรับเหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
ช่วงนี้อ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นลงไปนะคะ
เปิดโอกาสให้ลมตะวันออกพัดพาเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่กลางของประเทศ
ภาคใต้ของประเทศยังคงมีฝนต่อเนื่องนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างและภาคใต้ย้ำแบบนี้นะคะ
ช่วงเช้าเช้าค่ะฝนยังไม่ค่อยเกิดนะยังไม่ค่อยเห็นเมฆเลย
แต่ว่าเริ่มเกาะตัวในพื้นที่ทะเลทั้งสองฝั่งแบบนี้
ฝนจะเริ่มตกจริงตอนกลางและตอนใต้ของประเทศค่ะ
หลังเที่ยงเป็นต้นไปประมาณบ่ายสองฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว
และหลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นฝนลงมาได้จนถึงช่วงเย็นค่ะ
แต่มีอีกหนึ่งจุดสังเกตช่วงนี้นะคลื่นกลับมาสูงอีกแล้ว
ทั้งอ่าวไทยตรงนี้และอันดามันตรงนี้
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งหรือว่าควรระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนค่ะ
ช่วงที่เรารอฝนช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยอากาศจะร้อนอบอ้าวค่ะ
พื้นที่ทางตอนกลางของประเทศจะเห็นว่าเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นพอฝนตกลงมาอากาศจะเย็นสบายมากขึ้นค่ะ